ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เรื่องแรกก็คือได้ข้อสรุปร่วมกันในการจำกัดโซนนิ่ง
ในเบื้องต้นเนี่ยมีสี่แห่งก่อนนะครับ
หนึ่งก็คือสถานที่ที่เป็นอันตรายนะครับ
สถานที่ที่เป็นอันตรายก็เช่นถนน ริมคลองแม่น้ำทะเลภูเขา
รางรถไฟต่างเป็นต้นเนี่ยนะครับ
ศาสนสถานต่างๆ เช่น วัดโบราณสถานต่างๆนะครับ

ในส่วนที่สามก็เป็นสถานที่ราชการทุกแห่งนะครับ

ไม่คิดว่าจะต้องมาจัดเรื่องนี้จริงนะคะ
แต่ว่ากระแสต้านไม่อยู่จริงค่ะเพราะว่ากำลังเป็นที่นิยม

แต่ว่าประเด็นที่ถูกจับต้องได้จริงเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นวันนี้แหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีการวิเคราะห์กระแสกันทำความรู้จักกันนะคะ
ว่าเป็นใครมาจากไหนคะทำไมอยู่ดีก็แบบว่าเดินหากันทั่วประเทศ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้จริงจังมากขึ้นนะคะ
เพราะว่านักข่าวเอาไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่ง
นายกรองนายกด้านความมั่นคงยังต้องตอบเรื่องพวกนี้นะคะ
เจ้ากระทรวงก็หลายกระทรวงนะคะ
แล้วก็หลายหน่วยงานภายใต้หลายกระทรวงที่ต้องออกมาพูดเรื่องนี้
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเจ้าภาพอาจจะบอกเลยก็ได้นะคะ
ว่ากศธชดีไหมรับไปจัดการหน่อยว่าต้องคุยกันแบบไหน
เพราะว่ามันก็มีแนวลบออกมาเหมือนกันว่าไปเกิดอันตราย
ทั้งตัวคนเล่นและคนอื่นแล้วจะจัดการกันอย่างไร
มีผลต่อความมั่นคงสถานที่บางแห่งในประเทศไทย
วันนี้สองท่านคุยกับดิฉันนะคะ
ท่านแรก จะว่าอาจารย์ท่านนี้ตรงซะทีเดียวก็ไม่เชิง
แต่คุณหมอต้องมารับหน้าที่ในการชี้แจง

เป็นกศธชฝั่งโทรคมนะคะนายแพทย์ประวิทย์ลี่สถาพรวงศา
ส่วนอีกหนึ่งท่านจิ๊กโกไอทีพี่หลามนะคะ
ชื่อที่เราไม่เคยได้ยินเลยคือที่รักบุญปรีชา
นั่นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ

เจอกันได้ยังไงไม่ใช่ว่ามาหาโปเกมอนที่เดียวกันที่ไทยรัฐนะ

น่าจะเสร็จโปรดิวเซอร์ดิฉันไปหมดแล้วล่ะค่ะ

คุณหมอเอาอย่างนี้นะคะคือเรื่องนี้มันเป็น เรื่องด่วนของสำนักงานกศธชหรือเปล่า
เรียนเข้าใจว่าเป็นงานของสำนักนะไม่ใช่ของคณะกรรมการเข้าใจถูกไหมคะ
ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องด่วนของกสทช แต่เป็นเรื่องที่สังคมตื่นกันมาก
จะทั้งตื่นตัวตื่นตระหนกตื่นกลัวอะไรก็ตามแต่แต่ตื่นกันมาก ค่ะ

ก็เลยต้องเชิญทางผู้ให้บริการมาพูดคุย ถามว่าเอ๊ะทำไมมันเกี่ยวกับกสทช.
มุมมองอันที่หนึ่งก็คือว่าเครื่องเล่นมันก็คือมือถือ
อันที่สองคือผู้ผู้ที่ได้รับสิทธิเกมมาในเมืองไทยเนี่ยคือบริษัทค่ายมือถือค่ายหนึ่ง
ก็เลยบังเอิญเราเลยต้องรับหน้าเสื่อแทนแทนหน่วยงานของรัฐอื่นๆครับ
แล้วเอาจริงแล้วโดยนิยามเนี่ยเข้าว่าเป็นหน้าที่ของไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหรือว่าคณะกรรมการกสทชป่ะคะ
ต้องบอกว่าจริงเกมออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยถ้ามีผิดกฎหมายไม่เข้าใครทั้งสิ้นนะครับ
ผมจะซื้อหมากรุกอิเล็กทรอนิกส์ก็เรื่องของผม ผมจะเล่นอินเทอร์เน็ตออนไลน์ก็เรื่องของผม ฮะ ฮะ
ตามพรบการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าไม่ใช่ปั๊บอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อา
แต่อันนี้ไม่ใช่ร้านเกมอันนี้คือเกมผ่านมือถือเลย
แต่ถ้ากรณีนี้เป็นภัยต่อชีวิตและความเป็นอยู่

ต้องดูว่าใครสามารถเข้าไปจัดการมันได้
กระทรวงไหนจัดการได้กระทรวงนั้นควรจะต้องรับหน้าเสือไป ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้าเรื่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า แต่
ผู้ให้บริการหลักจริงอยู่ต่างประเทศ
ถามจริงๆว่าอำนาจกฎหมายไทยเนี่ยไปถึงไหมอาจจะยังไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงครับ ก็เลยเป็นเรื่องของการเจรจาหาความร่วมมือกันครับ ครับ

ว่าที่คุณหมอเดี๋ยวนะที่ทางสำนักงานกศธช.

แล้วที่คุณหมอมาวันนี้ก็รับแทนสำนักงานกศธชอีกที

คือมันเป็นที่ถกเถียงแล้วก็เจอเหมือนกับแบบนี้
เหมือนกับพอเพิ่งเข้าไปในประเทศไหนก็ต้องแบบนี้
หน่วยงานราชการส่วนราชการของแต่ละประเทศ

ใช่ เป็นอย่างนี้มาให้เราเห็นสักประมาณ สามสี่ เดือนก่อนหน้านี้แล้ว

บางประเทศคือเขาก็จะมองว่า
ถ้าไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ยังไม่ต้องไปประวิงอะไรกันล่วงหน้า

บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดเหตุร้ายอย่างเดียว
ใช่ไหมฮะคือคนเราไม่เท่ากันคนเล่นเกมเนี่ย

คนเล่นเกมแบบไม่ดีก็มีไปเล่นแล้วผิดพลาด
หรือว่าไปทำอันตรายอะไรก็มี ค่

คนที่เป็นอันตรายเดี๋ยวรอให้เขาเป็นอันตรายก่อนก็ได้

ส่วนบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ล้อมรอบคอบนะฮะ

เราล้อมคอกไว้ก่อนเลยเรากลัวว่าเดี๋ยวจะมีอันตราย
ซึ่งตอนนี้อาจจะมีแค่คนเดินตัดหน้ารถ

ยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตอะไรกันแต่ว่าก็เป็นห่วงกันไปก่อน

เดี๋ยวนะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่เล่นอยู่แล้ว
ก็อาจจะเบื่อว่าต้องมานั่งอธิบายอะไรกัน
แต่ว่าอย่าลืมว่าก็มีคนรุ่นหลายรุ่น
ที่อาจจะยังไม่ได้โหลดมาตอนนี้หรือเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
พี่หลามเอาคร่าว ครับ เกมเนี้ยมันดังเพราะอะไร อ่า
มันเป็นมิติใหม่ของเกมบนมือถือ
เมื่อก่อนเราเล่นเกมมือถือเนี่ยเราเล่นที่ไหนก็ได้
เราเล่นนอนเล่นอยู่ในบ้านเราเล่นอยู่ในที่ไหนก็ได้เราเล่นอยู่กับที่

เขาเอา item ต่างๆ ส่วนต่างๆของเกมเนี่ยไปวางไว้ตามสถานที่ต่าง
ถ้าเราอยากจะเล่นเกมนี้เราต้องออกจากบ้าน

คือทุกวันนี้คนที่ไปเล่นเนี่ยจะสังเกตว่า
คนที่อายุ สามสิบ กว่าไปเลย

กับเด็กสักประมาณยี่สิบหรือต่ำกว่านั้นลงมานิดนึง
เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วกลับมาฉายเป็นภาคพิเศษอะไรอย่างนี้

นอกเหนือจากนั้นไม่รู้จักเลยแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่รู้จักง่าย
ปิกาจูแต่ตัวสีเหลืองๆอะไรเงี้ย ก็เด็ก อืมอืม

ไม่ต้องรู้ก็ได้เพราะว่ามันมีความสนุกในตัว
แค่จับตัวโปเกมอนเอามาเลี้ยงไว้
แล้วก็เอาไปสู้กันสนุกสนุกแค่นั้นอ่า
ซึ่งที่มันได้รับความนิยมเนี่ย
พี่หลามคิดว่าเพราะอะไร?
กับเราเหมือนมันเหมือนกับเหมือนกับเกมออกมาอยู่กับเรา

เหมือนเอาเกมมาใส่บนโลกจริง

คนไปตามเก็บที่สารพระภูมิ

ไปตามห้างสรรพสินค้าเห็นไหมคะ

ใช่บางห้างก็ไม่มีเลยงงไหมฮะ
เพราะว่าอะไรฐานข้อมูลของเกมนี้
เพราะฉะนั้นห้างที่สร้างทีหลังหลังจาก สองสาม ปีเนี่ย
เพิ่งสร้างเมื่อต้นปีนี้จะไม่มีโปเกมอนเลย

เพราะว่าตามเก็บกันเละเลยนะคะ

ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าช่างภาพโปรดิวเซอร์หายไปไหนกันหมดแล้วนะคะ

คุณหมอตอนที่แบบเริ่มคุณหมอเริ่มได้ยินเข้าหูเนี่ยมันกี่วันมาที่ผ่านมาแล้วคะ
จริงๆเราได้ข่าวในต่างประเทศมาหลายเดือนแล้ว
แต่ก็เฝ้ารอดูว่าจะเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่
จริงๆผมพูดก่อนเข้าเมืองไทยแล้วว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยควรจะนั่งคุยกัน
เอาบทเรียนที่ต่างประเทศเขาเจอ แล้วคุยกันล่วงหน้า ฮะ

พอเข้ามาปุ๊บก็เลยเป็นกระแสค่อนข้างใหญ่มากครับ
มาเร็วกว่าที่คิดไหมคะหมายถึงว่ากระแสปัญหานะ
ก็ในในภาพหนึ่งอาจจะมองว่าหน่วยงานรัฐคุยกันช้ากว่าที่คิด

แล้วก็ถามว่าทำไมกระแสนี้ฮิตเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
เหมือนเล่นเกมใส่แว่นแล้วดูไปสู้รบกัน

แล้วใส่บางอย่างที่เป็นคอนเทนต์ของดิจิทัลเข้าไป
คนก็จะรู้สึกว่ามันสนุก

มันมหัศจรรย์ตรงนี้ไงฮะ อ๋อ ดังนั้น
ดังนั้นต้องบอกว่า นี่เป็นเกมแรก

แล้วเกมนี้จะมีเวอร์ชั่นต่อๆไปด้วย
ซึ่งจะใช้เทคนิคนี้มากขึ้นเรื่อย

วิธีการทำอย่างนี้ฮะ
มันจะมีให้เราตัดกระดาษแข็งแผ่นหนึ่ง

เราก็ทำเกมยิงอย่างนี้แหละ แต่ไปยิงในชีวิตจริง อืม
ทีนี้กลางค่ำกลางคืนครับถ้ามีคนเล่นเกมนี้
แล้วถือทำท่าอย่างนี้ถึงแม้จะเป็นกระดาษก็ตามทีนะ
แล้วมีมือถือปักอย่างเงี้ยเดินมาแถวบ้านผมนะ

เดี๋ยว โปเกมอนยังไม่โกไปไหนเลยนี่จะมีอันใหม่มาแล้วเหรอคะ

บริษัทเนี้ยที่ทำโปเกมอนโกเนี่ย เคยทำ ห นึ่งเกมอยู่แล้ว ฮะ Niantic Lab
ทำเกม Ingress ชื่อเป็นซึ่งเป็นเกมที่แบบเอาไว้ยึดพื้นที่กัน

เพราะฉะนั้นนี่คือแนวโน้มที่เราจะเจอเกม
ที่มากับโทรศัพท์มือถือเรื่อยแน่

คุณหมออย่างนั้นการที่เราตื่นเต้นตื่นกลัว
อะไรก็แล้วแต่
ตอนนี้ก็ถูกแล้วสิเพราะเราต้องเจออีกเยอะ

ให้เรารู้ว่าการเล่นเกมมันมีทั้งคุณและโทษ
แล้วถ้าสังคมเนี่ยแต่ก่อนฝ่ายรณรงค์เรื่องเล่นเกม

มันมีขอบเขตของมันที่ควรจะอยู่เหมือนกัน
ไม่งั้นเสียชีวิตได้ ไม่งั้นเสียเงินได้
ไม่งั้นเกิดเหตุการณ์ร้ายๆตามมาได้เยอะแยะไปหมด
คือเดี๋ยวลองให้ไล่เรียงดูนะคะว่า

คือพอมันมีข่าวจากสำนักงานกศธชออกมาปุ๊บ
คำถามคือว่าที่ออกมาว่าจะมีโซนนิ่ง
หรือจำกัดพื้นที่
หรือกำหนดพื้นที่ว่าตรงไหนคุณไม่ควรจะเข้าไป

เนี่ย มันทำได้เหรอคุณหมอ?

ต้องบอกไว้ก่อนว่าถามว่าทำได้ไม่ได้เนี่ย

เพราะเราไม่รู้ว่ารูปแบบเกมเนี่ย
เขามีความสัมพันธ์ระหว่าง True อย่างไร

เราก็คิดว่าเอ๊ะทรูเนี่ยน่าจะสามารถกำหนดได้

เราก็จะบอกทรูว่าอ๋อช่วยโผล่ในที่ชื่อเหมาะสม

แต่สิทธิ์ในการกำหนดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ยังอยู่ที่บริษัทแม่ในต่างประเทศครับ
อันตรงเนี้ยวันนี้ถามว่าคุยกันแล้วได้อะไร
ก็ได้เพียงแต่บอกว่าทรูช่วยสื่อสารไปยังบริษัทแม่

ช่วยอย่าเอาโปเกมอนไปโผล่แถวนั้นครับ

นะคะคือวันนี้เรียกค่ายมือถือห้าค่าย

คือเราเรียกเราต้องเรียกว่าทรูเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรคะ

คือทรูทำอะไรกับเกมเขาไม่ได้เลย
แก้ไขหรือกำหนดอะไรในใดในเกมไม่ได้เลย
แต่มีสิทธิ์ที่จะเอาสิ่งต่างๆที่อยู่ในเกมนั้น
มาทำธุรกิจทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ ได้ อ่า

แล้วสิ่งที่ทางสำนักงานบอกทรูก็คือว่า

มิติที่หนึ่งเนี่ยประเทศอื่นก็พูดลักษณะนี้

แต่มิติที่สองเนี่ยผมเข้าใจว่าบริษัทแม่เขาเนี่ย

ที่จะ report จุดที่ไม่ควรไป

แต่สั่งไม่ได้ จริงๆเรา report เองได้ครับ

Report ได้เฉพาะไอ้ตัวตัวสี่เหลี่ยมที่ลอยๆอยู่
หรือเสาเสาโปเกมอนตัวนี้นะ

ซึ่งมันสามารถเดินไปตรงไหนก็ได้ในโลกนี้ อ๋อ

ซึ่งถ้าไปบอกให้คนสร้างเกมนี้เขาทำ

คือมีเงื่อนไขเดียวที่จะเคลื่อนย้ายมันได้
คือเอากลิ่นสากุระไปล่อให้มันมาตรงนั้นแค่นั้นเอง

หลามคือตอนนี้สิ่งที่คนถามกันอยู่เนี่ยนะคะ

สำนักงานตัวสำนักงานนะคะอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์หน่อยว่า

Report ได้ แต่เจ้าหน้าที่เกมเนี่ย

ถอดถอดนั้นเสาเสานั้นออกไป ถ้ามีคน report ไปเยอะ

เขาอาจจะแบบว่า หกสิบ วันมาดูทีนึงว่าใคร report มั่ง
ก็เหมือน report เวลาใช้โซเชียลมีเดียชื่ออื่นเลยใช่ไหมคะ
เรา report Facebook ไปเนี่ยบางที สาม เดือนมันถึงจะทำให้เรา

แต่ทีนี้ถ้าถามว่าไม่ให้โปเกมอนเดินเข้ามาในเขตนี้เลยมันทำไม่ได้

ได้แต่เสาเท่านั้นอ่า คุณผู้ชม มันจะมีทั้งตัวสัตว์แล้วก็มีทั้งเสาที่มัน
คือเราเรียกกันเองว่าเสาจริงมันไม่ใช่เสาหรอก
มันคือ PokéStop มันคือจุดเขาเรียกอะไร เออดิฉันก็ เรียกเสา
จุดนัดพบของของโปเกมอน อ่า
คุณหมอแล้ววันนี้ที่ทางทรูชี้แจงเนี่ย
ทรูเขาบอกว่าเขาทำอะไรได้แค่ไหนคะ

วันนี้เขารับรู้ว่าสังคมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้

แต่เฉพาะอะไรที่อยู่ในอำนาจหน้าที่

แต่ทรูต้องรับภารกิจเพราะเป็นผู้ซื้อสิทธิ์มา

ว่าทางเนี้ย เอ่อ ทางประเทศไทยเนี่ย
กังวลว่ามันไม่ควรไปโผล่ที่ไหนยังไงบ้าง
แต่ต้องบอกตรงไปตรงมานะครับต่อให้เราใช้ว่าสถานที่ราชการเนี่ย
เมืองนอกเขางงว่าไอ้ตึกไหนราชการไม่ราชการ

ไม่ใช่แค่บอกชื่อประเภทว่าสถานที่ราชการ
ใช่ เพราะเมืองนอกสถานีราชการมันไม่เยอะ นะครับ
ของไทยนี่สถานที่ราชการเต็มประเทศเลย ค่ะ

คือมีห้าค่ายที่ให้บริการมือถือ
นะคะแล้วก็จะมีงอกออกมาอีกหนึ่งเพราะถูกเขาเป็นอีกหนึ่งออกมา

ค่ายเนี่ยไม่เกี่ยวเลยถูกไหมแทบจะยุ่งอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ

แต่เวลาเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัย
แต่ละค่ายเนี่ยก็ควรต้องให้คำแนะนำกับผู้เล่นที่ใช้มือถือตัวเอง
เราพูดเรื่องการจำกัดวงเงินหรือเรื่องคุ้มครองผู้บริโภค
งั้นแต่ละค่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนเนี่ย
ก็รับผิดชอบตรงนั้นไหมฮะ อ๋อ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะคะว่านี่เราพูดเฉพาะที่ประชุมกันนะคะ

แต่ปัญหาอื่นที่เคยเกิดขึ้นในต่างประเทศ

และที่สำคัญแบตเตอรี่กับอินเตอร์เน็ต

จะอยู่กันแบบไหนคะหลังจากนี้ต่อไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่จัดประเภทว่าเป็นสถานที่
ซึ่งอยู่ในความห่วงใยของทางหน่วยงานเนี่ยนะคะ
มันไม่ใช่มีแค่สถานที่ราชการนะคะ

ที่มองในมุมเรื่องอันตรายนะ

เรื่องพื้นที่เฉพาะเจาะจงน้ำมันมีเยอะนะคะ
และถ้าต้องมีการรายงานไปแบบ

ถ้าจะบอกให้หมดสถานที่ราชการทั่วประเทศ

อบ จ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมได้ยินคำหนึ่งบอกว่าถนน
แค่ถนนก็จบแล้วครับไม่ต้องเล่นกันแล้วครับ
เพราะตอนนี้ถนนเป็นที่เดียวที่เป็นที่ที่สาธารณะนะฮะ
เพราะถัดจากฟุตบาทถัดจากถนนเนี่ย
ถัดจากฟุตบาทก็เป็นบ้านคนซึ่งเป็นที่ส่วนบุคคลแล้ว
หลามมันมีอะไรที่เราควรจะห่วงบ้าง
คือเราไม่ใช่จะแบบดูแคลนหน่วยงานราชการ

ว่าเราต้องห่วงอะไรบ้างสำหรับคนเล่นนะคะ
จริงผมว่าเราก็ทำในแง่บวก
ก็คือสอนคนว่าวิธีการเล่นที่ปลอดภัยเป็นยังไง

อันนี้ก็ต้องไล่แก้กันเป็นจุดๆไป
ผมว่าคือคนที่พลาดมันจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเท่านั้น

เราก็ต้องให้ความหวังกับคน
หรือว่าให้ความยุติธรรมกับคนที่เขาเล่นดีๆด้วย
คนเล่นดีๆบอกอ้าวแล้วทีนี้ไม่ให้เล่นบนถนน
แล้วผมจะไปเล่นบนหลังคาบ้านใครล่ะครับ

มันก็ต้องแบบให้พื้นที่คนดีเขาบ้างฮะ

คุณหมอคือเรามีกรอบที่ชัดเจนไหมคะ

แล้วคุณหมอมาในส่วนของผู้บริโภคด้วยเนี่ยคือ
เรื่องอะไรคะอินเทอร์เน็ตอย่าปล่อยให้ไหลซะ
จนเขาต้องมาจ่ายเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนี้เหรอคะ?

วันแรกนะครับ แบตหมด
แบตหมดจะโทรกลับบ้านไม่ได้นะฮะ
เพราะไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม เอ่อ power bank กลับไป ใช่

ดังนั้นดังนั้นต้องเตรียมให้พร้อมกับ
สิ่งที่เราใช้งานจริงเลยว่าเราขนาดไหนยังไง

บางทีพอดีเกิดเกิดเรื่องปุ๊บเรามักจะโยนให้

อ่า เรื่องนี้เรื่องจริงนะฮะ
เรื่องบางเรื่องเราต้องดูแลตัวเองด้วย

เหมือนเราบอกว่าเฮ้ยรัฐห้ามขายเหล้า

จะไปบอกเฮ้ยรัฐประกาศว่าห้ามกินเหล้าในบ้านกี่โมงด้วย
มัน จะเกินไปอัน นี้ก็เหมือนกันมันคือเกมบนมือถือนั่นไม่ได้ใช่ ทำไม่ได้

อันนี้มือถือเรา ดังนั้นตอนนี้มันต้องเรียนรู้ร่วมกัน

คนก็จะงงว่าประเทศนี้แปลกหรือเปล่า อืม
นี่ขนาดคุณหมอมองในมุมผู้บริโภคนะ

จริงฮะนี่เรื่องจริงคือคือคนก็ต้อง

พี่หลามมันมีบทเรียนในต่างประเทศใดก็ได้

คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่เล่นเองต้องระวัง
เดินไปตามหาโดยที่ไม่มองอะไร
ตกน้ำตกสะพาน รถ

แล้วเจอโปเกมอนเบรกกลางถนน

กลางสะพานก็มีให้ลงในอินเทอร์เน็ต

มีอยู่ประเทศหนึ่งไปด้อมด้อม
มองแถวหน้าบ้านคนตอนกลางคืน
โดนเขายิงสวนออกมาเสียชีวิต อืม

คนเล่นเกมเล่นเกมนะเพราะเกมมัน

คือต้องอย่าไปอินกับเกมเยอะจนเกินไป แถวนี้ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะคือคือคือความสนุกมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคุณจอมขวัญ เวลามันสนุกมากๆเนี่ย ช่วยไปเตือนน้องๆหน่อยดิคะ ค่ะ
เราก็จะลืมสิ่งนี้ไปไงเราลืมความถูกต้อง

แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นได้
พี่ถามอย่างที่มีการพูดกันเยอะแยะเนี่ยนะคะ

ขณะที่ว่าเดินดุ่มเข้าไป
ในสถานที่ราชการโดยที่ไม่ขอเขาก่อนหรือ
นั้นผมว่าคงไม่ เพราะ ว่าต่อให้เราสิ้นสติแค่ไหนนะฮะ เราก็ยังมีสัมปชัญญะอยู่ฮะ มันยังมีพื้นฐานอยู่อะ อ่า ค่ะ คือเดี๋ยวนะคะคือโดยตัวเกมสมมติมันไปเก็บตัวกอไก่สักตัวหนึ่งเนี่ยนะคะคือมันไม่ได้ในรั้วบ้านคนนั้นมันต้องมีที่อื่นไหม ครับ

ยืนรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันอาจจะเดินออกมาหาเราก็ได้ อ๋อ

แล้วที่เขาบอกอะไรนะไอ้ แบบ
ถ้ามีคนที่สามารถปล่อย
ปล่อยออกมาแล้วจะล่อคนไป

ในเวอร์ชันนี้ของเกมนะฮะ จะทำได้เฉพาะจุดที่เป็น PokéStop จุดสี่เหลี่ยมที่ผมเรียกว่าเสาอะ อ่า
ทำตรงนั้นได้เท่านั้น เพราะว่าไอ้โมดูลตัวนี้มันจะไปปล่อยที่เสาต้นนี้ได้เท่านั้น
อ่า อ่า ไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยตรงไหนก็ได้
แต่เวอร์ชั่นถัดไปในเกมเนี่ยเขาจะเปิดให้เราสามารถจ่ายเงินเพื่อที่จะปักเสาตรงนี้
แล้วก็เพื่อเพื่อธุรกิจไง สมมุติแบบร้านค้าอยากจะให้คนมาเล่นโปเกมอนหน้าร้านตัวเองเยอะ
อ่าคุณสามารถจ่ายเงินเพื่อปักเสาปุ๊บแล้วเอาโมดูลมาปล่อย
โปรยกลิ่นซากุระปุ๊บคนมาเต็ม เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีตัวให้จับเยอะ
ใช่อันนี้เวอร์ชั่นถัดไปทำได้ เพียงแค่จ่ายเงินยี่สิบสามสิบบาทเนี่ยนะ
เอ่อผมว่าเสาอาจจะแพงหน่อยเหมือนปักเสาไฟฟ้าอาจจะหลายตังค์หน่อยฮะ
จริงมันก็มีมุมของมันนะแล้วยิ่งถ้าขอนิดนึงนะคะ
คือถ้ายิ่งพัฒนาไปเรื่อยพี่หลามมันจะไปได้ไกลขนาดไหนเกมนี้?
ก็สิ่งที่ยังไม่เปิดในเวอร์ชันนี้ที่เราเห็นใน trailer ตัวอย่างเกม
ก็คือเราสามารถ battle กันเองได้ ทุกวันนี้เราต้องไปสู้กันบนยิม อ่า
ใช่ไหมฮะแล้ว อ่ามันเขาจะมีจุดที่เขาตั้งขึ้นมาเป็นยิม ก็มีโรงยิมจริง
อย่างสมมุติแบบที่ที่เป็นชุมชนอย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าตาม
แถวแถวสี่แยก หรือว่าเป็นอเวนิวเป็นศูนย์การค้าเป็นร้านค้า รวมๆกัน อ่า อ่า
จะมียิมเกิดขึ้น แล้วก็ ไปสู้กันแล้วใครชนะก็จะได้เฝ้ายิมตัวนั้น อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็พากันมาสู้แต่อีกหน่อยเนี่ยผมกับจอมขวัญเจอกัน
เขาจะพัฒนาไปเรื่อยถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยสนุกมาก
มันจะทำให้ มันจะทำให้คนคลั่งไคล้ยิ่งกว่านี้ฮะ อย่าเพิ่งมาเรื่องสนุกมากสิคะ
ผมจะบอกให้ ฮะ ใช่ ค่ะ อ่า

พี่ถามว่ามันจะฮิตอยู่กี่เดือน

สำหรับคนเล่นเกมจะฮิตกันอีกเป็นปี
แต่สำหรับสื่อหรือคนชาวบ้านทั่วไป
เราจะเบื่อเรื่องนี้ในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า

สิ่งที่ตอนนี้กศธชจะทำในส่วนของกศธชมีไหมคะ

จริงๆรัฐเองเนี่ยถ้าสนใจปัญหานี้นะ
ต้องระบุชัดว่าใครเป็นเจ้าภาพ อืม
แล้วต้องดูว่าจะต้องให้กฎหมายให้อำนาจหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นเรื่องทางเทคโนโลยี

ผมบอกเลยว่าความคิดสร้างสรรค์ของผู้ผลิตเกมเนี่ย
มันจะมีมากกว่านี้อีก ห้าปีอาจจะยิ่งมากกว่านี้ก็ได้ ค่ะ ค่
ดังนั้นเราต้องยอมรับว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เราห้ามไม่ได้

สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้จะเตือนอะไรค่ะ
เพราะคุณผู้ชมที่เล่นเกมดิฉันว่าน่าจะรู้ดีที่สุดนะคะ
และก็ที่สำคัญหลังจากนี้เราจะเจอมากกว่านี้อีกเยอะ
บอกแค่นี้ค่ะจำเขามาพูดค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ

พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป